ยังอยู่ที่เรื่องตำรวจยิงคนอีกเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้เนี่ยเป็นยิงกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ที่จังหวัดชายภูมิสิบตำรวจโทคนนึงนะคะ
เขาชักปืนยิงวัยรุ่นที่ไปเที่ยวงานหมอลำเสียชีวิตหน้าบ้านแฟนสาวตัวเองค่ะ
โดยเขาบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยจะบุกเข้ามาทำร้าย เขาก็เลยต้องยิงป้องกันตัว ใช่
แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูใช่ไหมพี่มิ้วว่ามันเข้าข่ายในเหตุป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
จะมีแบบป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ อ่าเดี๋ยวลองฟังเหตุการณ์ดูว่า
คุณผู้ชมมองว่ามันเกินกว่าเหตุไหมหรือมันเหมาะสมแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้เองค่ะนายชัยยันป้อมสุวรรณวัยสามสิบเอ็ดปีคือผู้ตายนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในบ้านใหม่เมืองมอนในตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่น
สภาพคือถูกยิงแสกหน้าเลยค่ะหนึ่งนัดกระสุนเข้าจมูก
ชาวบ้านก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุนะคะคือสิบตำรวจโทปฏิมากรปลั่งกลางค่ะ
เป็นตำรวจสังกัดกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี นี่นะคะ นี่คือสิบตำรวจโทปฏิมากรนะคะ
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะยืนรอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
แล้วเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองด้วยว่าให้มาจับเขา
เบื้องต้นสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุแต่บอกว่าเป็นการป้องกันตัว
เพราะกลุ่มผู้ตายจะบุกเข้ามาทำร้ายคนในบ้านก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะก็เหลือร่องรอยแค่กองเลือดอยู่ที่พื้น
แล้วก็เศษผ้าเปื้อนเลือดที่ถูกทิ้งในถังขยะเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ย
ตรงจุดที่ผู้ตายถูกยิงเนี่ยนะคะเปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ยค่ะ
ก็จะเหลือเป็นร่องรอยแบบนี้ ถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ว่า
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นเขาบอกว่าเท่าที่เขาเห็นเนี่ยนะ
ก็เห็นกลุ่มผู้ตายมาเกาะรั้วแล้วเหมือนทำท่าเขย่ารั้วเหมือนจะบุกเข้าไป
แล้วสิบตำรวจโทปฏิมากรก็ยิงสวนออกมาจากในบ้านหนึ่งนัด
เข้าผู้ตายล้มลงไปหงายลงไปแบบนี้เลย
ก็เลยว่า คนนี้แหละคนนี้แหละ ก็เลยเข้าไปตรงนี้
แล้วรั้วมันก็มา แล้วก็จะเข้าไปจริงไม่รู้ครับผมเห็นแต่ยังปึ้ง
ยิงยิงออกมาจากข้างนอก เอ่อยิงออกมาจากข้างใน
แล้วผมเห็นประกายไฟตรงนี้แบบว่า

ไปเจอนางนันทพรละลีค่ะพี่สาวของผู้ตายก็บอกว่า
กลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยน้องชายไปเที่ยวงานวัดชุมพร
อยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละวัดเนี่ยเขาจัดงานทำบุญร้อยวันญาติมิตร
ก็มีดนตรีหมอลำมาแสดงค่ะเท่าที่รู้จากเพื่อนของน้องชายเนี่ย
บอกว่าพอดูหมอลำกันจบแล้วน้องชายกับเพื่อน
ก็ไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านขายของชำที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถูกผู้ก่อเหตุยิงออกมาจากในบ้านจนเสียชีวิตเลย
ว่าไปเที่ยวงานแล้วก็ไปกินเหล่ากันธรรมดานี่แหละจ้ะ
วันนี้เขาสิกลับบ้านแล้ววันนี้มูอีกผู้นึงก็เลยบอกว่า
ไปซื้อเบียร์มากินอีกแน่เขาก็เลยย่างมากับน้องซ้ายอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์นะจ๊ะ
ที่เขามีเขาถ่ายรูปไว้ว่าน้องคนนั้นน่ะ
ฟ้าวแล่นไปเอาอ้ายว่าอ้ายถูกยิงอะจ้ะ

ตอนแรกก็ว่าบ่รู้ที่นี่เขาว่าเขาจับได้แล้วว่าเป็นตำรวจว่าสั่นจ้ะ

เขายังฮอดทั้งท่านได้ซื้อฮอดเบียร์จ้ะ
เพราะว่าเขาแล่นรถมาแล้วเขาเร็วเห็นเขาก็บอกว่าเห็นโตแล้วเขาก็ยิงเอาเลยจ้ะ
ส่วนพยานคนอื่นก็เล่าบอกว่าหลายคนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ
เพราะผู้ตายเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่าพากันไปดื่มเบียร์แล้วก็ซื้อเบียร์ที่ร้านเกิดเหตุ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของแฟนสาวของมือยิงนะคะ
คนนี้สิบตำรวจโทปฏิมากรเนี่ยเออเป็นร้านของแฟนสาวเขาที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีนี้คือผู้ตายเนี่ยเป็นคนพูดจาเสียงดัง
มือยิงเลยอาจจะคิดว่าผู้ตายจะไปหาเรื่องหรือเปล่าเลยยิงสวนออกมา
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกวรวุฒิเล็กสุนทรผู้กำกับสพบ้านแท่นเนี่ย
กำลังสอบสวนสิบตำรวจโทปฏิมากรเพิ่มเติมอยู่
ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมอะค่ะว่า
ผมเป็นคนยิงอะจริงแต่ผมทำไปเพื่อป้องกันตัว
เพราะกลุ่มผู้เสียชีวิตจะบุกมาทำร้ายคนในบ้าน

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทีมข่าวของเรา
ได้ไปคุยกับแม่ของแฟนสาวสิบตำรวจโทปฏิมากรนะคะ

แม่เนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวสิบตำรวจโทปฏิมากรเนี่ย
พาวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บมาปฐมพยาบาลในบ้าน
แล้วก็มีทั้งผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนนะคะ

พยายามจะเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ตะโกนบอกกันว่ามันอยู่นี่มันอยู่นี่
น่าจะหมายถึงวัยรุ่นที่มีเรื่องกับกลุ่มผู้ตาย
ที่งานวัดมาก่อนแล้วก็มาบาดเจ็บอะค่ะ
แล้วก็มาปฐมพยาบาลกันในบ้านอะ
ตัวนางแต๋วบอกว่าก็พยายามห้ามแล้วว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา

แต๋วบอกว่าตกใจมาก
ไปอีกทีคือผู้ตายเนี่ยถูกยิงล้มลงไปแล้ว
วัยรุ่นที่ตามมาด้วยก็คือกลุ่มเดียวกันกับผู้ตายก็วิ่งหนีไปเลย
คนที่ยิงก็คือแฟนลูกสาวแม่ก็คือสิบตำรวจโทปฏิมากรนะคะ
ตัวสิบตำรวจโทปฏิมากรก็รีบโทรหาตำรวจนะ
รีบโทรแจ้งตำรวจว่าผมยิงวัยรุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ที่หน้าบ้านนะ
แม่ก็เลยมองว่าก็ถ้าผู้ตายไม่พยายามจะบุกเข้ามาในบ้าน
ไม่พาพวกมาไม่มาเขย่าประตูหน้าบ้าน
ก็คงจะไม่ถูกยิงหรือเปล่า
เขาก็พาพามาตำรวจก็พาพาคนเจ็บมาที่บ้าน
ไปเรียกแม่ว่าแม่มีสำลีไหม

เขาก็บอกว่าเอาสำลีมาเช็ดเลือดให้เด็กเด็กดนตรี
แม่ก็เลยเอาน้ำเกลือมาแล้วก็มานั่งทำความสะอาดเช็ดเลือดกันอยู่ตรงหน้าบ้าน
พอนั่งเช็ดเลือดแล้วก็คนตายเขาก็เดินมาแล้วเขาก็มาเห็นคนที่โดนตีนั่งอยู่นี่
เขาก็บอกว่ามันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไอ้คนนี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่เขาก็ว่าอย่างนี้
แล้วเขามาจับประตูแล้วเขามาเขย่าประตูเหมือนจะเข้ามาบ้านเรานะคะ
แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าอย่านะอย่านะ
แม่ก็พูดไปอย่างนี้สามครั้ง
ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่ายิงหรือไม่ยิงเพราะว่า

แม่ก็สักพักแม่ก็เห็นเขาล้มลง
แต่ว่าทางญาติของผู้ตายเขาก็สงสัยแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นการป้องกันตัวเข้าใจว่าเป็นการป้องกันตัว

ถ้าเกิดจะยิงทำไมไม่ยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ก็พอ
หรือว่าไม่ยิงไปที่ขาที่จุดอื่นที่มันไม่ใช่จุดสำคัญ

คืออันนี้ยิงเข้าหน้ากลางหน้าเลย

บอกว่าตำรวจเกินกว่าเหตุ
น้องชายจะบุกเข้าไปในบ้านจะไปทำร้ายมันไม่จริง
เพราะว่าน้องชายยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลยอยู่ด้านนอก
ถ้าเกิดน้องชายจะบุกเข้าไปจริงสมมุติจะบุกเข้าไปจริง
แค่ยิงปืนในลักษณะขู่เพื่อให้หยุดก็พอไหม
เช่นยิงขึ้นฟ้าหรือว่ายิงไปบนถนนหรือว่ายิงไปจุดอื่นที่ไม่ได้ยิงเข้าหน้า
เรื่องที่เกิดขึ้นพี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่ามันไม่สมควร
อยากจะให้คนที่ก่อเหตุมาขอขมาศพและมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปหมดแล้ว ใช่ ให้เขามารับผิดชอบส่วนที่เขาทำ นี่นะคะร่างของผู้เสียชีวิตครอบครัวนำไปประกอบ
สามารถอ้างป้องกันได้หรือไม่อย่างไรในลักษณะเหตุการณ์แบบนี้นะคะ